พิษฝนถล่มภาคใต้ทะลักท่วมฉับพลัน
ฉับพลันจริงเอาไม่อยู่จริง
บ้านเพื่อนผมนี่ถ่ายมาให้ดูแล้วว่าน้ำเข้าบ้านเก็บของไม่ทัน

คุณผู้ชมครับไม่ใช่เฉพาะหัดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงเท่านั้น
ดูลึกลงไปถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่นราธิวาสคุณผู้ชมฮะรถเก๋งถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากพัดไป

เป็นที่น่าเสียใจครับมีผู้เสียชีวิตถึงสามศพครับ
ความคืบหน้าสถานการณ์อุทธกภัยนะครับ
เราลงใต้ไปลึกหน่อยไปที่จังหวัดนราธิวาส
ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมแบบนี้สัญจรยากลำบากครับคุณผู้ชมฮะ
นะครับปริมาณน้ำป่ามันก็ไหลเชี่ยวเหลือเกินนะครับ
ในพื้นที่บ้านบงหมู่สี่ตะวนบงอำเภอระแงะ
พัดรถตกข้างทางแล้วไหลไปตามกระแสน้ำไหลไปไหนก็ไม่รู้
ต่างคนที่อยู่ในรถต่างร้องตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดังด้วยความตกใจครับคุณผู้ชม
ทหารจากหน่วยงานในพื้นที่เข้าช่วยเหลือนะครับ
ทยอยนำคนที่ติดอยู่ในรถเก๋งออกมาได้ห้าคนผู้ใหญ่สามเด็กสอง
มีสามคนในหมดสติเจ้าหน้าที่เร่งปั๊มหัวใจเลยครับ
แล้วนำตัวคนหมดสติส่งโรงพยาบาลจนะ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ครับเสียชีวิตสามศพคุณผู้ชม
ประกอบไปด้วยนางศรีดีบูงอลาเตะอายุหกสิบแปดปี
นางซารีมะ อภิ รติยากุลอายุสามสิบแปดปี
แล้วก็เด็กชายอัฟดานอภิรติยากุลครับ
ย้อนขึ้นมาดูสงขลาครับสงขลาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมครับน้ำที่มันทะลัก
ที่ผมบอกว่ามันขึ้นเร็วจริงเอาไม่อยู่เอาไม่ทันมันเป็นยังไง
น้ำมันทะลักทะลุกำแพงเข้าบ้านประชาชนครับหมู่สี่ตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลา
เจ้าของบ้านไม่ทันตั้งตัวเนื่องจากน้ำมันมาเร็วมากดูสิครับพังแล้ว
พังแล้วครับน้ำมันดันพังแล้ว
ฝนที่ตกหนักเข้าของที่วางอยู่หน้าบ้านไหลไปหมดครับ นะฮะ
ขณะเดียวกันในพื้นที่สงขลาครับคุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชม
นี่เป็นจังหวะน้ำเข้าบ้านมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเผชิญสถานการณ์น้ำดู
น้ำถึงไหน นี่แหละเขาว่ายังไงลองไปฟังพี่เขาฮะ จะถึงคออยู่แล้วอะ
ยังกูสบายดี ยังไม่ท่วมมาก ยังหายใจได้อยู่ โอเค โอเค ไม่ต้องเป็นห่วง
ปากพูดแบบนั้นแต่หน้าตาเหยเกคือคือพี่เขาพูดกึ่งประชด
ยัง หายใจได้ อยู่ หยอก เย้ากับ ชะตากรรมที่ตัวเองเจออยู่ประสบอยู่เพราะเขาไม่รู้จะทำยังไง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงยังหายใจได้อยู่แต่น้ำนี่คืออย่างนี้แล้วอะ
น้ำเทียมอกอะคุณผู้ชมฮะ นี่คือสถานการณ์นะครับตอนนี้มีรายงานบอกว่าบางพื้นที่ฝนเบาแล้ว นะครับ ค่ะ ครับ
บางพื้นที่ฝนยังตกอยู่ ฉะนั้นปริมาณน้ำในภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ค่ะ
ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ เนี่ยคุณผู้ชมจะเกือบแปดโมงแล้วก็จริง
แต่คุณผู้ชมก็ยังรายงานเรื่องสถานการณ์น้ำมาได้ เรื่อยๆนะเมื่อกี้เห็นพี่เบิร์ตที่สงขลาใช่ไหม ฮะ
คือสงขลาตรงพื้นที่อำเภอรัตภูมิเนี่ยมันเป็นรอยต่อกับที่พัทลุง
ก็คือพื้นที่อำเภอป่าบอนตรงนั้นก็หนักเหมือนกันนะ
คือฝนตกแบบต่อเนื่องแล้วน้ำมาเร็วน้ำมาแรงค่ะ
คุณผู้ชมน้ำสูงขนาดไหนถามดอมดอมสูงร้อยเท่าไหร่

ดอมสองคนต่อกันยังมิดหัวอยู่เลยอะ

ใช่ค่ะดูสภาพกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
อ่าบายบายไปนั่น ระวังระวังระวังระวัง อืม เออไม่ต้องกลัว.
มันเดินได้นี่นะ คุณผู้ชมเออก็ดูเดินได้
คือชั้นสองแล้วล่ะชั้นสอง
ต้องเหมือนกับดึงช่วยแล้วอะช่วยคนใส่ชูชีพนะ
มีห่วงยางนะแล้วเอาข้ามเนี่ยดึงข้ามฝั่งมามาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ

ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่เบิร์ตเอาชีวิตออกมาข้างนอกให้ได้ก่อน

เหตุการณ์นี้เนี่ยทหารพัฒนาภาคสี่เป็นสิบนายเลยนะ
ต้องโยงเชือกแล้วน้ำมันสูงมาก
ช่วยเหลือคุณป้าเมื่อกี้คุณป้านุกูลชูมณีค่ะ
ก็อยู่ที่ชุมชนบ้านหัวสะพานนะคะ
ที่ตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนของพัทธลุง

แล้วบอกว่าชุมชนนี้อยู่กันประมาณสามสิบกว่าชีวิต
ส่วนใหญ่ผู้เท่าผู้แก่เด็กเล็ก
แล้วก็มีสัตว์ติดอยู่ในพื้นที่สัตว์เลี้ยงต่างหนีน้ำไม่ทันหรอก
น้ำมันมาเร็วมากจริงค่ะแล้วน้ำก็มาแรงด้วย
แค่แป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงดูสิน้ำท่วมชุมชนแบบนี้ค่ะ
ชั้นหนึ่งบางหลังนี่คือไปหมดแล้วอะ ชั้นสองนี่ก็หนักจะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
หนักสุดในรอบ ยี่สิบ ปีคุณผู้ชม แล้วตอนนี้มีคนสูญหายสองรายนะ
เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างเร่งค้นหาแล้วมีคุณผู้ชมดูเห็นไหมหลังคาบ้าน
มันไปถึงชั้นบนแล้วมันจะอยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้
ส่วนพื้นที่ตำบลโคกทรายที่อำเภอป่าบอนเนี่ย
ตรงนี้มันเป็นรอยต่อติดกับทางอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
โอ้โหดูภาพมุมสูง โอ้โหนี่
เหลือแต่จัวหลังคาที่โผล่มาแบบนี้

น้ำเต็มทุกพื้นที่พี่เบิร์ต
กู้ภัยทหารเอาเรือท้องแบนไปช่วยนะ
อพยพชาวบ้านย้ายไปขออยู่ที่ศาลาประชาคมอำเภอป่าบอนก่อน
แล้วฝนก็ยังกระหน่ำตกลงมาเรื่อยค่ะ

คุณยายอายุแปดสิบห้าปีนี่
คุณยายอำนวยโชดช่วง

แล้วฝนตกหนักกว่าหลายครั้งที่ผ่านมาเลย
คุณผู้ชมดูสิสภาพ โอ้โหนี่มันทำให้นึกย้อนไปตอนน้ำท่วมอายุทยาหนักๆเลย
กลางก็อย่างนี้เนอะ พอมาเดือนนี้เป็นภาคใต้ซะแล้ว ค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในพัทธลุงครับคุณผู้ชมเกิดจากฝนที่ตกหนักทุกพื้นที่นะ
ตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ใช่ครับ เสาร์อาทิตย์เนาะ
โดยเฉพาะพื้นที่ริมเทือกเขาบรรทัศน์ในพื้นที่อำเภอกงหรา ตะโหมด ป่าบอน
ศรีบรรพฤษแล้วก็ศรีนครินทร์ครับ มันก็เลยมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมเจ็ดอำเภอด้วยกันครับ
สิบห้า ตำบล ชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน
ทำให้ผู้บริหารสถานศึกษาที่ประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้สั่งปิดโรงเรียน
เกือบทั้งจังหวัดแล้วนะนี่ที่ พัทลุงนะครับ อืมค่ะ
คนเดือดร้อนแล้วไม่ใช่แค่คนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อย
คลิปนี้ค่ะจากโซเชียลน้องหมาน้องหมาก็เดือดร้อนคุณผู้ชมเนี่ย
แล้วน้ำมาเร็วมากอะค่ะ โอ้ยมันรอดไหมเนี่ย

น้อง น้องแข็งใจไว้นะน้อง
น้องเกาะกิ่งไว้น้องเกาะกิ่งไม้ไว้น้อง
โอ้โหบีบหัวใจใจไม่ดีเลยอะ
แล้วมันมาเร็วมากนะ ไม่รู้ว่าชะตากรรมของหมาตัวนี้จะเป็นยังไง
คุณผู้ชมเพราะว่าที่เขาโพสต์ไว้เขาบอกว่าน้ำป่ามาที่กงหรา
สายน้ำตกไพรวันจังหวัดพัทลุงเนี่ยแล้วหมาเนี่ย
โดนน้ำซัดไปไหลไปเร็วมากค่ะ
จะให้ใครช่วยแล้วเนี่ยฮะไปเร็วมาก
แล้วเขาพยายามตะโกนบอกหมามาน้องน้องเกาะกิ่งไว้นะ